สถานการณ์ทางการเมืองเรื่องของการชุมนุม
คุณอุ๋ยจะให้ดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่พาดหัวเช้าวันนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นพาดหัวเหตุสถานการณ์เมื่อวานที่ผ่านมาบริเวณแยกปทุมวัน
เนี่ยนะคะก็มีการเข้าไปกระชับพื้นที่ขอนทางเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะ
มีการฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยนะคะจากฝั่งของเจ้าหน้าที่เข้าใส่ผู้ที่ชุมนุมอยู่ในบริเวณนั้น
น้ำจากหนังสือพิมพ์จะเป็นสีฟ้า
เราก็ได้เห็นการถ่ายทอดข่าวผ่านสื่อหลายสื่อแล้ว
คุณผู้ชมได้เห็นเหตุการณ์ไปพร้อมกันเมื่อวานนี้
แล้วก็ในพาดหัวก็มีเรื่องของนายยกรัฐมนตรี
พร้อมกับคณะรัฐมนตรีในการออกมาแถลงเรื่องของ
การบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ร้ายแรง

นายกรัฐมนตรีก็ถามว่าผมผิดอะไร
ก็มีคำถามจากสื่อมวลชนถามว่าท่านนายกจะลาออกไหม
ตอบสั้นเลยไม่ออกอะ
ไม่ออกอย่างนี้ก่อนเหรอไม่ออก
แล้วก็ถามกลับนะครับผมผิดอะไรนะครับ
เพราะว่าสื่อมวลชนบอกว่านี่คือหนึ่งในสามข้อเรียกร้อง
ของผู้ที่เขาออกมาเคลื่อนไหวออกมาชุมนุมในตอนนี้นะฮะ

ทั้งนายกรัฐมนตรีรองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็คณะรัฐมนตรีคนสำคัญ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแก่นำของพรรคต่างๆพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ได้มาประชุมคอรมอลนัดพิเศษกันนะครับ
เพราะว่าการประชุมคอรมอลนัดพิเศษเกิดขึ้น
หลังจากที่นายยกรัฐมนตรีได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมนครนะครับ
บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสาม เวลา สี่นาฬิกา
จากเหตุการณ์ชุมนุมที่บริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
จากนั้นก็ต้องผ่านขั้นตอนการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี
ซึ่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีนะฮะ
ก็ได้ออกมาแถลงข่าวหลังจากที่มีการประชุมกันเสร็จ
ซึ่งใช้เวลาประชุมกันไม่นานนักนะครับ
ออกมาตั้งแผงแถลงข่าวแบบนี้เลย
นายกรัฐมนตรีพูดถึงสถานการณ์ชุมนุมที่เกิดขึ้น
นักข่าวถามว่าท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านจะสามารถทำหน้าที่ในการควบคุมเหตุบ้านการเมือง
ได้อย่างไรต่อไปท่านมีความมั่นใจหรือไม่
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับ
แล้วก็หลายอย่างแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
ในฐานะนายกรัฐมนตรีคงปล่อยไว้ไม่ได้
เพราะต้องคำนึงถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศ
แต่ก็แสดงความเป็นห่วงนิสิตนักศึกษาผู้บริสุทธิ์นะฮะ
โดยบอกว่าขอให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่าน

แล้วก็ฝากผู้ปกครองไว้ในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนหนึ่งในข้อเรียกร้องของการชุมนุม
ที่ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนั้นนะฮะ
ก็นักข่าวก็ถามข้อนี้เหมือนกัน
นายกข้อเรียกร้องตรงนี้ท่านจะยังไง
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีตอบกันหน่อยนะฮะ เหรอ อืม ไม่ออกอะ ไม่มันโถ
แล้ววันนี้ฮ่องกงโมเดลเป็นยังไงบ้างอะ

ฮ่องกงก็เสียหายธุรกิจหมดทุกอย่างพังพินาศหมด

แต่นั่นเขาเป็นสังคมนิยมประชาธิปไตยนะ

มันอยู่ด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกคน

ไม่ใช่หรอกมั้งไปให้มันให้มันสถานการณ์มันสงบ

ผมไม่รู้กันแล้วผมทำความผิดอะไรหรือ

ว่าท่านต้องมีการประกาศเคอร์ฟิลล์หรือเปล่า

นายกรัฐมนตรีบอกว่ามันก็เป็นไปตามขั้นตอน
ถามว่าปฏิวัติรัฐประหารหรือเปล่า
นายกบอกโอ๊ยก็พูดประมาณนี้
รัฐบาลแห่งชาติล่ะอีกไกล
นายกรัฐมนตรีก็ตอบประมาณนี้นะครับ
หลังจากที่เปิดโอกาสให้นักข่าวถาม
ใช้เวลาในการทั้งแถลงแล้วก็สักถามประมาณ สิบเจ็ด นาที
ส่วนเรื่องของการควบคุมตัวผู้ต้องหา
จากการชุมนุมตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ตุลาคม
ยังไม่หมายรวมสำหรับการชุมนุมเมื่อคืนนี้ สิบหก ตุลาคม
คือตอนนี้เราต้องแบ่งกลุ่มของบุคคลที่ชุมนุม
แล้วก็ถูกควบคุมตัวเป็นสี่กลุ่มใหญ่นะคุณนะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนที่ชุมนุม
ที่อนุสาวรีชัยขออภัยอนุสาวรีประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม
คุณจำได้ไหม ไผ่ดาวดิน แล้วก็คุณแอม แล้วก็มีผู้ชุมนุมคนอื่นๆด้วยนะ
อันนั้นเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมเป็นการเริ่มต้นในการชุมนุมนะฮะ
นั่น ยี่สิบเอ็ด คน นอกจากนี้นะฮะมีผู้ชุมนุมแกนนำที่ถูกควบคุมตัว
เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมหลังจากที่มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน
มีความร้ายแรงอีก ยี่สิบสาม คน ในกลุ่มนั้นก็จะมี
ทนายอานนท์นำพาคุณพริชชีวรักษ์ มีเพนกวินมีรุ้งนะครับ มีรุ้งด้วย
แล้วก็กลุ่มของผู้ที่ถูกควบคุมตัวอีกเจ็ดคน
ในการชุมนุมที่เนี่ยครับ ราชประสงค์จำได้ไหมฮะราชประสงค์นะครับ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งผู้ที่ถูกควบคุมตัว
จากการชุมนุมเมื่อคืนนี้ที่ปฐุมวัน
อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือถูกควบคุมตัว
ในฐานความผิดประทุษร้ายต่อเสรีภาพของพระราชินีและรัชทายาท
อันนี้มีสองคนสำคัญ
คนสำคัญคือนายเอกชัยหงกังวานนะครับ
เมื่อวานตำรวจไปควบคุมตัวนายเอกชัย
ตามหมายจับแล้วก็หมายสารที่อนุญาตให้มีการจับกลุ่มได้
ก็ไปควบคุมตัวที่บ้านพักในซอยลาดพร้าวร้อยเก้า
ตามคำสั่งของพนักงานสอบสวนสนดุสิต
ซึ่งก็เป็นไปตามที่สารอาญาอนุมัติหมายจับนายเอกชัย
พร้อมกับนายบุญเกื้อหนุนเป้าทองนักกิจกรรมทางการเมือง
นะครับในข้อหาประทุษร้ายต่อเสรีภาพของพระราชินีและองค์รัชทายาทนะครับ
ก็ก่อนหน้านั้นนะฮะนายเอกชัยก็จริงโพสต์ไว้
บอกว่าจะไปมอบตัวเองนะแต่สุดท้ายไม่ได้ไปมอบเอง
ตำรวจก็ตามจับกลุ่มได้ที่บ้านนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งนี่ครับคนนี้
คือนายบุญเกื้อหนุน นายบุญเกื้อหนุนเป้าทอง
ก็เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองอีกคนนึงนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็นี่เดินทางไปเองที่หน้าสอนอดุสิต
ไปพร้อมกับเพื่อนเพื่อจะมอบตัวนะครับ
ก่อนที่จะเข้ามอบตัวก็ยืนรอเพื่อนอยู่
แล้วก็มีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วอยู่บริเวณทางเข้าโรงพัก
มีการไลฟ์แล้วก็มีการพูดกับสื่อสั้น
บอกว่าถูกจับหากได้ออกมาก็คงพบกันอีก

เพราะว่าตกเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา
หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นข้อหาที่ค่อนข้างจะร้ายแรง
ตัวเขาเองก็มีการชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ

เขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะเคลื่อนออกห่างจากขบวนเสด็จพระราชดำเนินแล้วนะฮะ
แต่ว่าสิ่งต่างเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้สื่อมวลชนได้
จะขอไปให้ข้อมูลให้ปากคำกับทางตำรวจ
แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการต่อสู้ทางคดีนะครับ
อันนี้เหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วก็เราจะไล่เลี่ยงไปถึงเหตุการณ์ตอนเย็น

คุณผู้ชมมาไล่เลี่ยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่าย
จนไปถึงช่วงกลางคืนที่มีการเข้าไปสลายการชุมนุมนะคุณผู้ชม
ผมเริ่มตั้งแต่ช่วงสักประมาณบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้แล้วกันนะฮะ
ให้คุณผู้ชมติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเวลาประมาณบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ

ตำรวจควบคุมฝุงชนเข้าไปในพื้นที่
ตั้งแต่แยกราชดำริไปถึงแยกประตูน้ำนะฮะ
แล้วก็ถนนพระรามหนึ่งต่อเนื่องไปถึงถนนเพลินจิต
ตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่าไปถึงแยกชิดลม
โดยที่ไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดและประชาชน

จะได้นึกภาพออกว่ามันเป็นถนนเส้นไหนบ้าง

เขามีการนัดรวมตัวกันห้าโมงเย็นเมื่อวาน

ตำรวจก็ทั้งกันพื้นที่
ปิดถนนนะฮะเส้นทางสกายวอล์กอะไรปิดหมดเลย
แล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกัน

ในขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุม
เขาก็พูดคุยกันในโลกโซเชียล
ว่าตกลงแล้วเราจะย้ายที่ชุมนุมไปที่ไหนกัน
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่เริ่มปิดถนนสักประมาณบ่าย
สองนี่ก็เริ่มทยอยเข้าไปกระชับพื้นที่แล้ว
ทีนี้ในในเมื่อปิดถนนหมดเนี่ยเข้าไม่ได้

ถูกต้องนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยสักประมาณบ่ายสาม
บ่ายสามโมงทางกอรชรับแจ้ง

เขาจะมีการนัดหมายกันจะใช้สื่อโซเชียล
นะฮะทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเนี่ย

บอกว่าดีนะมีผู้ใช้สื่อโซเชียลสักสิบรายเนี่ย

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งความดำเนินคดี

ระมัดระวังการโพสต์ในสื่อโซเชียลด้วย
คือต้องบอกว่ากระทรวงดิจิทัลเองเขาก็เข้าไปควบคุมประมาณหนึ่งพอสมควรนะฮะ
ความเคลื่อนไหวของการชุมนุมเนี่ยนะฮะ
ในเฟซบุ๊คเพจเยาวชนปลดแอบเนี่ยนะครับ
เขาก็มีการโพสต์ข้อความลักษณะที่ว่า
มีการเปลี่ยนสถานที่ใหม่ค่ะ
ยืนยัน สิบเจ็ดนาฬิกานี้เปลี่ยนไปแยกประทุมวัน
พร้อมกันบนท้องถนนอะไรแบบนี้
เพราะว่าเขาก็ทราบทางการข่าวว่าตำรวจเองก็มีการวางกำลังสกัดกั้น
ไม่ให้เข้าพื้นที่ไปได้ที่บริเวณแยกราชประสงค์
ใช่หลังจากนั้นมวลชนที่ก่อนหน้านี้เดินทางไปที่แรกแยกราชประสงค์แล้วนี่
เขาเดินเดินขึ้นไปที่แยกปฐุมวัน
ไปตามเวลาที่นัดหมายและสถานที่ที่นัดหมายกันใหม่
ดังนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
ความเข้มข้นในการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มต้นขึ้น
พร้อมกับความตึงเครียดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้เตรียมตัวในการที่จะควบคุมพื้นที่แยกปฐุมวัน
ถูกต้องหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงครับสักห้าโมงครึ่ง
สุดท้ายการจราจรต้องปิดไปโดยปริยาย
เพราะคนก็ไปค่อนข้างจะเต็มพื้นที่พอสมควร
ไปจนถึงเวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที

ก็มีกำลังตำรวจต่อชดหลายกองร้อยนะมาพร้อมโล่เกราะนะ
เดินเรียงแถวกันมาตรงมาจากฝั่งทางด้านของแยกเฉลิมเผ่าก่อนนะ
แล้วก็มีรถน้ำควบคุมฝุงชน
ซึ่งก็อยู่ห่างจากแยกประทุมวันสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

ให้สลายการชุมนุมถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตาม

นี่ช่วงของการที่ตำรวจเขาตั้งแผง
แล้วก็เข้ามาประชิดกับกลุ่มผู้ชุมนุม
เพราะกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็พยายามหาแผงเหล็กมากั้นไว้
อยู่แถวถนนแล้วก็หน้าสยามภารกรเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าทางตำรวจก็กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อย

จนกระทั่งมาถึงใกล้เคียงกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ห่างกันประมาณแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองคุณ

ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ย
เดินออกมาคนเดียวเนี่ยนะคะแยกตัวมาคนเดียว
แล้วก็มาประจันหน้ากับเจ้าหน้าที่อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เนี่ย

สุดท้ายตำรวจก็ดันเข้ามาอีกครับ

คือตำรวจสั่งหน้าเดินอยู่สามรอบ
จนกระทั่งเข้ามาเริ่มใกล้กับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้ว
หาสิ่งของอุปกรณ์มาขวางไว้
แล้วก็ดันตัวดันคนไว้ออไว้ตรงแผงนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจสั่งการอีกรอบ

หน้าเดิน อีกสักครู่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะว่า
กลุ่มของตำรวจไปประชิดรั้วของกลุ่มผู้ชุมนุมเลย

แบบหน้าต่อหน้าตาต่อตาประจันหน้ากัน

แล้วตำรวจเองก็พยายามเจรจา
แล้วก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงว่า
ให้เวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้น

หลังจากนั้นตอนสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
ตำรวจนับถอยหลังแล้วนะฮะ

แล้วก็เริ่มฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุม

ได้เตรียมร่มเตรียมอุปกรณ์มาป้องกันแล้ว
เพราะเห็นรถฉีดน้ำอยู่ตรงนี้สองคันแล้วนะฮะ
ถูกต้องแต่เหมือนตอนแรกแรงดันน้ำไม่พอ
ก็เลยพยายามที่จะเข้าไปใกล้แนวหน้าให้มากยิ่งขึ้น
จังหวะนี้จังหวะแรกที่ฉีดไปเนี่ยนะคะ
น้ำเนี่ยก็มาถูกกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ในส่วนของแถวแรกเองด้วยเหมือนกัน
อันนี้เป็นจังหวะแรกที่เจ้าหน้าที่เริ่มฉีดน้ำเนี่ยนะคะ ครับ
ไปติดตามบรรยากาศช่วงนี้เต็มๆอีกทีหนึ่งนะฮะ
อย่างที่เห็นเลยฮะตำรวจเข้ามาใกล้ประชิดแนวผู้ชุมนุมมากขึ้น
ใช่นะครับแล้วก็ตำรวจก็มีการเปลี่ยนยุทธวิธี
ในการเปิดทางให้รถฉีดน้ำความดันสูงเข้ามาใกล้

เป็นน้ำที่มีการผสมสี

ตอนหลังตำรวจก็มีการแถลงเหมือนกันว่าน้ำผสมอะไรบ้าง
แล้วก็คนที่ถูกน้ำเหล่านี้นะฮะ
ก็จะแสบหน้าแสบตา คันตามตัวไปหมดเหมือนกัน ใช่ครับ
ตำรวจก็มีการชี้แจงเหมือนกันว่าน้ำอะไรบ้าง
เดี๋ยวชี้แจงเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้ง

ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นรถคันที่สองที่ถูกขับเข้ามา
ประชิดกันกับแนวของผู้ชุมนุม

แล้วเราจะเริ่มเห็นแล้วเริ่มมีน้ำสีฟ้าแล้ว

หลังจากนั้นเวลาหนึ่งทุ่มเลยที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
ตอนนี้นั้นนาทีความวุ่นวายได้เริ่มเกิดขึ้น
เพราะว่าตำรวจเริ่มดันเข้าไปในฝูงผู้ชุมนุม

จะเห็นว่าฝั่งผู้ชมนุมก็จะมีร่ม
กันเอาไว้ได้เท่านั้นเอง แต่ด้วยแรงดันของน้ำนี่ก็ค่อนข้างแรงเป็นน้ำแรงดันสูงนะคะก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงได้ แล้วก็ตำรวจก็เข้าประชิดตัวเลยนะฮะ ประชิดตัวกันแล้วนะ
บริเวณหน้าโรงภาพยนตร์ลีโดตรงนี้มีผู้ถูกน้ำฉีดใส่แล้วก็
ล้างกันนะฮะเพราะว่าระคายเคืองกันนะสุดท้ายแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง
เพื่อดูแลตัวเองกันก่อนแล้วก็พยายามจะกลับมาตั้งแนวกันใหม่ตรงกลางถนน
ซึ่งเป็นจุดประทะกันตำรวจก็ตึงแถวแล้วก็ฉีดน้ำใส่อีกครั้งหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสิบห้านาทีได้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไปจนถึงประมาณสักทุ่มสิบห้านาที
ทีนี้ตรงแยกเฉลิมเผ่าเองก็มีการ ฉีดน้ำเหมือนกันแล้วก็ประกาศให้เลิกการชุมนุม
แล้วก็มีการประชิดเข้าไปในฝั่งของผู้ชมนุมอีกครั้งหนึ่ง
จนผู้ชุมนุมเองก็ต้องถอยร่นไป นี่ภาพนี้ในโซเชียลก็มีคนถ่ายไปลงนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ไปนั่งไปกราบอ้อนวอนให้หยุดการฉีดน้ำเข้าไปนะครับนั่งกราบ
ยกมือไหว้เลยแหละ กลุ่มผู้ชุมนุมก็ถอยร่นไป สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทางตำรวจก็จะ วางกำลังใหม่
แล้วก็เข้ามาประชิดเข้ามารื้อรั้วที่ทางผู้ชุมนุมเนี่ย
เอามากั้นขวางไว้นะฮะ นะฮะ
นี่ฮะก็เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่พักใหญ่พอสมควร
กลุ่มผู้ชุมนุมมีการตะโกนให้ทุกคนเนี่ยถอยร่นถอยไปก่อนแล้วไปรวมตัวกันที่จุฬา นะฮะ นะฮะ
แล้วก็ให้ถอยออกไปไปรวมตัวกันบางคนก็ไม่ไหวนะฮะ

ตอนนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศบอกแบบนี้ครับ
เพื่อเป็นการตั้งหลักและความปลอดภัยแต่ไม่ใช่การยอมแพ้
ถูกต้องนะฮะทีนี้ตำรวจประกาศเลยนะฮะ
เรื่องของการบังคับใช้พรกรฉุกเฉินให้ผู้ชุมนุมกลับบ้าน
แล้วก็ยังคงฉีดน้ำเป็นระยะนะฮะ
ซึ่งเหตุชุลมุนทั้งหมดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมผู้ชุมนุมเองสื่อมวลชนเอง
นักข่าวเราที่ไปปักหลักรายงานก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสำลักเหมือนกันนะ
ใช่ครับน้ำฉีดใส่แสบตามีแก๊สน้ำตาด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เองก็มีฝ่ายคนที่บาดเจ็บเหมือนกันเจ้าหน้าที่กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็บาดเจ็บ
นะแล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมไปบางคนเหมือนกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่พร้อมกับโลกก็มีการประชิดเข้าพื้นที่เรื่อยจนไปถึงแยกประทุมวัน
ซึ่งผู้ชุมนุมเองบางส่วนก็ยังอยู่ในพื้นที่แต่ก็ต้องพากันเดินเท้าไปทางจุฬา
รวมตัวกันเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
หลังจากนั้น สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปตำรวจฉีดน้ำอีกครั้งนะฮะ
ตำรวจก็เตรียมที่จะตั้งแนวอีกครั้งและส่งสัญญาณเรื่องของการยิงแก๊สน้ำตา
แล้วก็ฉีดน้ำทีนี้เป็นน้ำสีเหลืองใส่ผู้ชุมนุมเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง
การเข้าไปกระชับพื้นที่ตรงนี้ของตำรวจเข้ามาทางแยกประทุมวันแล้วขยับอย่างที่เขาสั่ง
ห้าเก้าหน้าเดิน ขยับกันไปทีละห้าทีละสิบเมตรก็ว่ากันไป
แล้วก็มีการฉีดน้ำผสมสีใส่เข้าไปแล้วก็มีรถควบคุมฝูงชนเข้ามาเสริมอีกรวมทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกัน
ไปฟังเสียงและบรรยากาศช่วงนี้ครับ
กลับตรงนั้นนะครับ
พร้อมท่านจะคุยนะครับขอให้คุย

นี่แหละครับเหตุการณ์ยื้อยุดดึงดันกันนะฮะ
ตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่าจนกระทั่งถึงแยกปฐุมวันนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะขอคืนพื้นที่ให้ได้
ผู้ชุมนุมก็พยายามที่จะรั้งพื้นที่ตรงนั้นไว้
แต่กระทั่งเจ้าหน้าที่พยายามที่จะแบบดันดันดันดันกำลัง
ดันรถฉีดน้ำรถควบคุมฝูงชนเข้าไป
จนประชิดแถวแยกปฐุมวัน
จะมีเป็นระยะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ถอยร่นออกไปแล้วก็กลับมานะคะ
เป็นอยู่สักพักใหญ่อะค่ะสถานการณ์ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยครับ
คุกกลุ่นและสุดท้ายก็ค่อยคลี่คลายลงไป
จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ถึงตอนนี้นายอัตภพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่เนี่ย
เขาขึ้นรถกระจายเสียงของแกนนำเนี่ยนะคะ
แล้วก็พามวลชนออกจากแยกประทุมวัน
ก็เดินมาตามถนนพญาไทยมุ่งหน้าสู่สามแยก
สามย่านเพื่อจะกลับที่พัก
ก็คือบอกให้กลับบ้านกันไปก่อนแหละนะคะ
นี่เราถ่ายจากทางเส้นทางหน้าจุฬานะ
ใช่ค่ะซึ่งทางจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาก็มีการเปิดประตูทางเข้าด้านคณะสถาปัตยกรรม
มวลชนเนี่ยเดินผ่านไปต่อรถสาธารณะนะคะ
จนกระทั่งยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่มเนี่ย
ครูใหญ่ประกาศอีกครั้งยุติการชุมนุมแล้วค่ะ
บอกว่าที่จุฬาไม่มีสถานที่ให้ชุมนุมได้
แต่ว่าเคลื่อนย้ายมาเพื่อความปลอดภัยได้เท่านั้น
มาพักกันก่อนจุดนี้แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
จนกระทั่งสี่ทุ่มกลุ่มมวลชนก็เข้ามาหลบพักภายในจุฬา

แต่ว่าหลังจากประกาศการชุมนุมก็มีปัญหาขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
เพราะว่ารถขนส่งสาธารณะเนี่ยไม่วิ่งเลย

ทางฝั่งที่จากแยกปฐุมวันแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
ตำรวจไม่ได้เข้าไปกระชับและขอคืนพื้นที่นะ

ก็จะปล่อยให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เดินทางผ่านทางนั้นเพื่อจะกลับ
แต่ว่าการกระชับพื้นที่ของตำรวจ
คือตำรวจมาจากแยกปฐุมวันแล้วก็เลี้ยวขวาไปสะพานหัวช้าง
ไปจนถึงนู่นนะฮะแยกราชเทวีจุดนั้นแหละครับ
ตำรวจดันกำลังไปเพื่อกระชับพื้นที่
และพยายามที่จะขับไล่ผู้ชุมนุมให้กลับไป

จึงเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเคร่งเครียด
จากตอนที่กระชับพื้นที่ที่แยกประทุมวันแล้ว

ก็คือการกระชับพื้นที่ที่บริเวณสะพานหัวช้าง

ซึ่งช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

พร้อมด้วยพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา

ก็มาเยี่ยมกำลังพลในจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ

แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อนะ
แล้วก็สุนัขตำรวจก็เข้ามาพื้นที่เหมือนกัน
มาหาวัตถุต้องสงสัยต่างๆโดยรอบแยกปทุมวัน
ทีนี้ตรวจสอบก็ไม่พบวัตถุต้องสงสัยอะไรขณะเดียวกันพนักงานเทศกิจสำนัก
ปทุมวันก็ไปทำความสะอาดไปเก็บขยะที่หลงเหลืออยู่ตั้งแต่หน้ามาบุญครองสะพานหัวช้างเนี่ยไปจนถึงถนนพระรามหนึ่งแล้วก็เปิดผิวการจราจรได้เนี่ยตอนสักประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะให้ประชาชนได้สัญจรตามปกติครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์เนี่ยในฐานะผู้รับผิดชอบ
การแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ก็มีการลงนามกำหนดสถานที่ควบคุมตัว
บุคคลที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินไว้สองแห่งด้วยกัน
ก็คือที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่ง
จังหวัดปฐุมธานีและที่กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
ค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชนบุรี
นะครับเรื่องของการควบคุมตัวของทั้งแก่นำ
แล้วก็ตัวผู้ชุมนุมเองที่แยกประทุมวันเมื่อวานนี้
ก็ต้องดูเรื่องของการแถลงจำนวนของบุคคล
ที่ถูกควบคุมตัวด้วยและมีใครบ้างนะครับ
เรื่องต้นทางสภาธนายความเขาแถลงออกมามีอยู่สิบสองคน
แต่เมื่อวานจากการให้สัมภาษณ์ของสสก้าวไกล
เขาบอกโอ้โหถูกจับกลุ่มตัวเป็นร้อยเลยนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทางด้านของตำรวจก็แถลงเหมือนกันนะครับ

ทางพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็พันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ร่วมกันแถลงถึงการบังคับใช้กฎหมายคุณ

มันคือปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมฝูงชน
จากเบาเป็นแต่ละขั้นตอนไปหาหนัก
แต่ถ้าผู้ชุมนุมเองหรือว่าคนทั่วไปพูด
ก็จะบอกการสลายการชุมนุมนั่นแหละนะฮะ
แต่ตำรวจใช้ว่าการบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมฝูงชน

การบังคับใช้กฎหมายในช่วงค่ำ ทางเจ้าหน้าที่
ควบคุมฝูงชนได้บังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนต่าง
เพื่อเป็นการ ยุติการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
และเป็นการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
และผู้ชุมนุมมีการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในประเทศ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติตามขั้นตอนหลักสากล
โดยการใช้วาจาให้มีการยุติแล้วก็กำหนดระยะเวลานะครับ
ซึ่งผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
พนักงานจึงมีความจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมาย
มีขั้นตอนจากเบาไปหานัก
ส่วนเรื่องประเด็นที่มีการใช้น้ำผสมสารเคมีประเภทสี
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อแยกแยะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม

ซึ่งเป็นหลักสากลที่ต่างประเทศก็ใช้
เป็นสารเคมีที่ผสมน้ำที่สามารถใช้น้ำชะล้างได้
แล้วก็ยืนยันเรื่องของการไม่มีการใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยาง
คือสารเคมีสีก็จะติดอยู่ที่ตัวเนี่ยประมาณหนึ่ง
ใช่แต่เข้าตามันก็จะแสบระคายเคือง ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นอกจากจะแถลงเป็นภาษาไทยให้กับสื่อมวลชน
ไทยได้รับทราบแล้วมีการแถลงเป็นภาษาอังกฤษด้วย
อันนี้คือการแถลงสักประมาณสี่ทุ่มกว่าเหมือนกัน
ต่อในพื้นที่ของการชุมนุมสักนิดหนึ่งนะฮะ

พลตำรวจโทษพักขพงศ์ก็มีหนังสือด่วนขยายเวลา
ในการขอกำลังสนับสนุนตำรวจจากกองบัญชาการต่าง
เพื่อมาดูแลความเรียบร้อยไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม

นี่คือบันทึกข้อความที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ
ทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
เปิดเผยนะครับว่านายกรัฐมนตรี

เมื่อคืนแยกประทุมวันอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือมีการเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
นี้รัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการ
บังคับใช้กฎหมายด้วยความเหมาะสม
ในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในครั้งนี้
ดำเนินการโดยใช้อุปกรณ์และขั้นตอนตามหลักสากลทุกประการ
โดยวิธีการฉีดน้ำผสมสีที่ไม่เป็นอันตราย
เพื่อยืนยันตัวตนของกลุ่มผู้เข้าร่วมชุมนุมเท่านั้น
ทั้งนี้ขอย้ำว่ารัฐบาลพร้อมที่จะทำให้สังคม
กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
เพื่อนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประเทศ
อันนี้เป็นที่แยกประทุมวันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ

แต่ว่าอย่างที่หลายคนรู้
คือเขามีการชุมนุมคู่ขนาน
โดยเฉพาะในกลุ่มนักศึกษาหลายมหาวิทยาลัย

พาไปดูที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกันหน่อยละกันนะครับ
นักศึกษากว่าห้าร้อยคนออกไปรวมตัวกันที่บริเวณหน้ารูปปั้นอาจารย์ป่วยครับ
เพื่อเป็นการให้กำลังใจผู้ชุมนุมที่อยู่ที่บริเวณแยกประทุมวัน

มีการรวมตัวกันนะฮะไม่มีการปราศัยอะไรครับ
เพียงนักศึกษาผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปพูดให้เพื่อนได้ฟัง
แล้วก็ชูสามนิ้วเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ด้วย

ที่นี่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิดขึ้น
แต่มันมีผลสรุปที่น่าสนใจของการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาธรรมศาสตร์
เพราะว่าเขามีแถลงการออกมา นัดหมายการชุมนุม ค่ะ

เป็นแถลงการออกมาสำหรับของกลุ่มนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับ
บอกว่าเหมือนเราจะไม่ยอมแพ้นะฮะ
เราในฐานะราศดร
คือตอนนี้จะไม่มีแกนนำคณะราษฎรหกสาม
ไม่มีกลุ่มคณะราษฎรหกสามแล้ว

และพร้อมที่จะมารวมตัวกันอีกครั้ง
เขาก็มีการนัดหมายเรื่องเวล่ำเวลากัน
ใช่นะฮะแล้วเขาบอกว่าทุกคนก็คือแก่นำหมดเลย ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคุณผู้ชม
ที่ต่างจังหวัดก็มีบรรยากาศเหมือนกันนะฮะ
อย่างที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็มีการจัดการชุมนุมขึ้นที่บริเวณหน้าศูนย์อาหาร

ผู้ชุมนุมได้ร่วมกันเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือ
เหมือนกันกับที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ที่อื่นนะฮะ

เรียกร้องให้ปล่อยตัวแก่นำที่ถูกจับกลุ่ม
แล้วก็ประนามการกระทำของตำรวจที่ฉีดน้ำใส่

ถือเป็นการคุกคามและลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงออกภายใต้ระบอบประชาธิปไตย
ขณะที่เพจแนมร่วมคณะราษฎร สองพันห้า
ได้มีการโพสต์ประกาศจะเดินหน้าชุมนุมต่อ
ในวันนี้แหละครับแต่ยังไม่ระบุเวลาและสถานที่
เพราะเกรงว่าจะถูกเข้าไปล็อกบล็อก
แล้วก็ไม่สามารถจะเข้าไปในพื้นที่ได้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมื่อคืนที่มันคู่ขนานกัน
กับที่บริเวณแยกประทุมวันที่กรุงเทพมหานคร
หลังจากนั้นคุณผู้ชมไปดูท่าทีของนายพิธากันหน่อย
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับ

แล้วก็สอสอพักร่วมฝ่ายค้านเดินทางไปที่ตชดภาคหนึ่ง
ไปรับทราบจำนวนผู้ที่ถูกจับกลุ่มไปแล้วก็หาทางในการช่วยเหลือ
ได้แจ้งกลับมาว่าอนุญาตให้เฉพาะญาติเข้าเยี่ยมได้เท่านั้น
มีทั้งหมดสามช่วงเวลาก็ช่วงเช้านี่แหละเจ็ดโมงถึงแปดโมง
โมงถึงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นก็คือสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
คือจริงคุณพิธาเมื่อวานก็ไปติดตามเรื่องของการชุมนุม
แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายของทางตำรวจ
คุณพิธาตอนแรกอยู่หน้าจุฬาอดรนทนไม่ไหวฮะ
เมื่อวานต้องเดินเข้าไปที่แยกปฐุมวันสักประมาณสี่ทุ่มกว่า
ตัวก็เปียกปอนแหละฮะเพราะตากฝนมาด้วย
แล้วก็สังเกตการณ์ในเรื่องของการชุมนุมกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ทีนี้ไปถึงกลางแยกประทุมวันไปพูดคุยกับทางตำรวจ
และขอให้ตำรวจต่อสายถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ในขณะนั้นเพื่อพูดคุยกัน

คุณพิธาออกมาให้สัมภาษณ์ท่ามกลางสายฝนนะสักประมาณสี่ทุ่มกว่า
บอกว่าทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็คุยกับผม
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันว่าจะไม่มีมาตรการที่รุนแรงไปกว่านี้แล้ว
ไม่มีการใช้แก๊สน้ำตาและไม่มีกระสุนยาง
แล้วคุณพิธาก็ถามเรื่องของการควบคุมตัวผู้ชุมนุมนี่แหละฮะ
แล้วก็นี่แหละครับหลังจากนั้นสักเที่ยงคืนกว่า
อย่างที่คุณทัศนายเล่าให้ฟังคุณพิธาก็เดินทางไปที่
คือเช้านี้นะครับก็ยังไม่ได้โพสต์ อะไรออกมา
สามารถที่จะเข้าพบผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวไปได้หรือเปล่า

เพราะว่าในเฟซบุ๊กก็ยังคงโพสต์เหตุการณ์เมื่อคืนนี้

ค่ะซึ่งในเวลาต่อมาพรรคร่วมรัฐบาลเอง
ก็มีการพักฝ่ายค้าน
ร่วมฝ่ายค้านก็มีการออกหนังสือถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
ซึ่งสถานการณ์เหตุการณ์ในค่ำคืนเมื่อวานที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเหตุสลายการเข้าชุมนุมแล้วเนี่ย
ก็มีการออกเขาเรียกว่าเป็นหมายรายชื่อนะคะ
หมายหมายผู้ที่ถูกจับกุมเนี่ยสิบสองราย
ที่เปิดเผยโดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
เขาโพสต์ความคืบหน้ารายชื่อผู้ถูกจับกลุ่ม

รายก็คือ หนึ่ง ชินวัฒน์จันกระจ่าง
นักกิจกรรมกลุ่มนนทบุรีปลดแอก
ทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรี

เขาบอกว่าฟอร์ตทัศเทพไปถูกควบคุมตัว
อยู่บริเวณที่พักใกล้เคียงกับอนุสาวรีประชาธิปไตยนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานคุณฟอร์ตทัศเทพเขาก็มีการไลฟ์
มีการโพสต์ขณะที่ถูกควบคุมตัวไปด้วย
แล้วก็เส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไป
อนุสาวรีประชาธิปไตย
คุณฟอร์ดบอกว่านี่คือสถานที่ที่เป็นประชาธิปไตยจริงหรือ
ค่ะ ซึ่งเนี่ยค่ะรายชื่อก็ปรากฏอยู่เนี่ยนะคะ นะฮะ
รายที่สามก็คือนายสมบัติทองย้อยคนเสื้อแดง
นัทธนนดวงศูนย์เนินบรรณาธิการบริหารนะคะ
คนที่ห้าก็คือนายอนุรักษ์เจตะวนิช
นัก กิจกรรมกลุ่มเส้นทางสีแดงกิตติพันธภาพผู้สื่อข่าวประชาไทยนี่ครับ
กิตินี้รายงานมาล่าสุดว่าถูกปล่อยตัวแล้วนะ
ถูกปล่อยตัวแล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไป

ใช่แล้วก็มีนักกิจกรรมกลุ่มศิลปินปลดแอบนะคะ
เอเรียน ฟอร์ฟินะคะชนทิชาคุ้มจันอัด พรพสุชูรอด
คณิตินติเยาอัธพงศ์วันทชัยแล้วก็อินทราชแสงมณี
อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่านักข่าวผู้สื่อข่าวประชาไทย
เองก็ถูกปล่อยตัวแล้วก็ปรับเป็นเงินสามร้อยบาทนะ
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับผู้สื่อข่าวคนนี้ด้วย
แต่ว่านักข่าวหลายท่านเองก็อาจจะมีแสบตรงแสบตาไปบ้าง
เรื่องของการเข้าไปทำงานแล้วก็เจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการจับกลุ่มตัวไปก่อน
มันเป็นเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ขณะที่ เรื่องของการชุมนุมนะฮะก็ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องการนัดหมายจะชุมนุมกันใหม่หรือว่าคนที่ถูกหมายจับจะถูกควบคุมตัว